สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้นุ่นก็มารณรงค์เรื่องเกี่ยวกับการลดพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง

ก็มีการโรดโชว์เข้ามหาวิทยาลัย
อย่างวันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
จากที่เราบอกว่าพลาสติกมันไกลตัวผม
มันไปอยู่ทะเลสัตว์น้ำรับเคราะห์ไปผมชิว

คำว่าห่วงโซ่อาหารคือสุดท้ายวันหนึ่งอะมันจะกลับมาหาเรา
ถ้าน้องๆเห็นด้วยแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้หนูอยากเอาด้วยค่ะพี่
หนูอยากเป็นส่วนหนึ่งในการมอบของขวัญให้กับประเทศไทย

พี่นุ่นก็ขอฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรามีเครื่องมืออันนึงที่เอามาใช้เป็นเหมือนแบบเครื่องมือชี้วัดผลสำหรับแคมเปญนี้ก็คือ
วิธีการทำงานของเขาก็คือทุกๆ ครั้งที่เราช่วยกันปฏิเสธการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง
แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันแล้วก็เลือกไอคอนพลาสติกที่เราช่วยกันลดนะคะ
คราวนี้พอมันใหญ่ขึ้นมันจะกลายเป็นกลุ่มก้อนของคนที่มาช่วยกันแสดงพลังว่า
เราเห็นปัญหาพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง แล้วเราก็จะช่วยกันในการลดการใช้ค่ะ
ถ้าเกิดร้านพี่ซื้อหลอดน้อยลงมันดีกับพี่ยังไงบ้าง
ประหยัดต้นทุนของของมหาลัยค่ะ เนาะนั้นฝากด้วย

ที่โต๊ะนี้หล่อมากเลยค่ะ
พกกระบอกน้ำมาเองถือว่าเป็นการลดพลาสติกไปได้ต้องสองชิ้น
คือว่าทุกคนก็มีสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว
และยิ่งมันเป็นภาพแบบน่ารักอะค่ะ
ก็แบบทำให้อยากแบบเหมือนอยากสะสมแต้มไปเรื่อยค่ะ
เราเห็นเลยนะว่าเหมือนที่เรามีความเชื่อมาโดยตลอดว่า
มันไม่ใช่แค่ตัวเราที่สนใจปัญหานี้
อย่างคุณป้าที่ขายข้าวแกงหรือว่าน้องๆนักศึกษา
เขารู้สึกว่าอยากมาด้วยอยากมาช่วยด้วยค่ะ
เรามีพลังใจจริงนะเวลาเรามาทำเรื่องแบบนี้แล้วเขาก็

คือนุ่นอยากพูดในฐานะที่เราทำเรื่องนี้มานานมาก
เรารู้สึกว่าไอ้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเลยอะ

เพราะเราเป็นทั้งคนที่ผลิตปัญหา
แล้วเราก็สามารถเป็นคนที่จะช่วยแก้ปัญหาได้
หนูจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาได้
เริ่มจากการบอกว่าไม่เอาไม่ใช้ไม่เป็นไรค่ะหนูช่วยลด
เริ่มแค่นี้เองไม่ต้องใช้ทรัพยากรอย่างอื่นเลย
แค่ความรู้สึกเราว่าเราอยากจะช่วย
ใครก็ทำได้ไม่ต้องใช้แอปไม่ต้องมีนุ่น
ทุกคนทำได้แล้วนุ่นเชื่อว่าถ้าทุกคนช่วยกัน
ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันจะแก้ได้จริงๆ